ซึ่งการพูดคุยสันติสุขก็นับว่าเป็นการหาทางออกให้กับความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ
ทั้งการตั้งคณะทำงานขึ้นมาพูดคุยสันติสุขกับกลุ่มผู้ที่ก่อความไม่สงบในพื้นที่
แต่ว่าการพูดคุยนั้นก็ยังไม่คืบหน้าไปมากนักนะครับ
สาเหตุส่วนหนึ่งยังคงมาจากความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน
โดยฝ่ายหนึ่งก็มองว่าทหารจะเข้าไปมีอำนาจเบ็ดเสร็จในการดูแลความไม่สงบในพื้นที่
ในขณะที่ฝ่ายรัฐก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ากลุ่มที่ได้พูดคุยด้วยเป็นตัวจริง
ที่จะมีอำนาจสั่งการให้ยุติความรุนแรงที่เกิดได้จริงหรือไม่ ติดตามเรื่องนี้

การเรียกชื่อแทนถือมีความสำคัญเหมือนการยอมรับสถานะของ คู่พูด คุยอันนี้อันนี้ใช่ป่ะ
ซึ่งที่ผ่านมากลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐพยายามขอให้รัฐบาลเรียกกลุ่มของตัวเองว่ามาราปาตานี

ตรงกันข้ามกับการรายงานข่าวการพูดคุยสันติสุขของสื่อมวลชนไทย
ที่เริ่มใช้คำว่ากลุ่มมาลาปาตานี
จนทำให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีไม่พอใจและกำชับกับคณะพูดคุย
ให้ทำความเข้าใจเรื่องการเรียกชื่อแทน
อาจส่งผลทำให้ไปรับรองสถานะกลุ่มเหล่านี้ไปโดยปริยาย
เพราะเกรงว่าหลักกฎหมายปิดปากจะกลับมาเล่นงานรัฐบาลไทยได้อีกครั้ง
หลังเคยมีบทเรียนเรื่องเส้นเขตแดนระหว่างไทยกัมพูชามาแล้วครั้งหนึ่ง
แม้เนื้อหาการพูดคุยยังไม่ส่งผลต่อการแบ่งแยกดินแดนภายใน สองถึงสาม ปีนี้
แต่อาจจะส่งผลได้ในระยะยาวทำให้คณะพูดคุยต้องตั้งขบวนใหม่
กำชับกันว่าเดินช้าได้ไม่ต้องเร่งแต่ห้ามพลาด
ขณะที่อีกปัจจัยที่ทำให้การพูดคุยสันติสุขต้องชะงักลง
คือคำสั่งคณะรักษาความสงบที่มอบอำนาจการบริหารงานให้กองอำนวยการ
รักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมน.
บริหารงบประมาณด้านการพัฒนาแทนศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
หรือสอบต ทำให้กลุ่มผู้เห็นต่างจากรัฐเริ่มไม่แน่ใจในท่าทีของรัฐบาล
เพราะถูกมองได้ว่ารัฐบาลต้องการให้ทหารมีอำนาจเบ็ดเสร็จ
ในการดูแลความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนภาคใต้ในทุกมิติ
เช่นเดียวกับฝ่ายรัฐบาลที่ต้องการหาแกนนำตัวจริงเสียงจริง
ที่สามารถสั่งการผู้ก่อเหตุรุนแรงได้มากที่สุดเช่นกัน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน